ตลาดนัดแห่งหนึ่งมีอีกแล้วกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันครับอันนี้เนี่ยเขาทำร้ายร่างกายกัน
แล้วก็มีวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บสองคน
เพื่อนของคนเจ็บก็เลยนำตัวคนที่บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
แต่กลุ่มคู่อริเนี่ยคือยังแค้นไม่เลิกตามไปชุลมุนวุ่นวายกันถึง
แผนกฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตามไปถึงอย่างนั้นเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกาย
ทะเลาะวิวาดกันได้แล้วนะแล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ควบคุมตัววัยรุ่นเอาไว้สองคนเป็นคนที่ก่อเหตุนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ก็คือเมื่อวานนี้ช่วงสามทุ่มอะนะคะ ตำรวจภูทรกบินบุรี ครับ
จังหวัดปราจีนบุรีก็เลยนำกำลังไประงับเหตุ
ก็ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ ห้องฉุกเฉินตามกันไปขนาดนั้นน่ะ
คนเลยนะคะครับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปก่อนหน้านี้ก็คือมีเพื่อนของกลุ่มวัยรุ่น
ที่ถูกทำร้ายร่างกายไปเที่ยวตลาดนัดสุพลตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
กำลังเดินดูของอยู่ ก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลนะคะ
เข้ามาทำร้ายเขาเอาเหมือนกับของแข็งอะนะมาทุบจนได้รับบาดเจ็บไปสองคน
เป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบเจ็ดคนนึงอายุสิบแปดคนหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนก็เลยนำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลกบินบุรีปรากฏว่าไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
ยังตามไปถึงที่โรงพยาบาลไปทำร้ายอีกอะค่ะ
วัยรุ่นอายุสิบเจ็ดที่ถูกทำร้ายเขาเล่าให้ฟังนะ
พอรู้ข่าวว่าเพื่อนถูกทำร้ายแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เดินทางมาเยี่ยมแล้วก็เดินออกไปสูบบุหรี่
กลุ่มคู่อริเดินเข้ามาแล้วก็รุมทำร้ายเลย

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกับกลุ่มเพื่อนเข้ามาเห็นพอดี
ก็เลยไปรีบตามญาติญาติให้มาช่วย
กลุ่มที่มารุมทำร้ายก็เลยวิ่งหนีกันไป
ทำร้ายอะเดินสวนขึ้นมาพอดีก็เกิดการล็อกคอกันตรงนี้ ไอ้ใครใครใครเดินสวนขึ้นมาเนี่ย ที่อ๋อผู้ต้องหา อ่ากลุ่มที่ทำร้ายอะครับ
ส่วนวัยรุ่นชายอายุสิบแปดคนนี้อาการสาหัสนะคะ

คุณหมอก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชน

ตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่

แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลกล้องวงจรปิดก็เก็บภาพเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ
ตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสหมดแล้วเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่า กลุ่มวัยรุ่นที่ออกมาหน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
คือเขามาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนเจ็บอยู่แล้วอยู่ในห้องฉุกเฉินเยี่ยมเสร็จเขาเดินออกมา
กลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่มาทำร้ายเขาตามมาที่หน้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
แล้วก็ทำร้ายซ้ำเนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วภาพจากกล้อง วงจรปิดมันเห็นชัดเจนโอ้โห ครับ
ตำรวจบอกว่าอ๋อดูภาพนี้รู้เลยใครเป็นคนก่อเหตุครับแล้วก็ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจสพกบินบุรีจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้สองคนนะคะที่บ้านหลังนึงค่ะ
เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
แล้วก็อายุสิบแปดปีคนนึงแล้วเขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายคู่อริจริง
แล้วสาเหตุก็คือความหึงหวงอะค่ะบอกว่าอดีตแฟนของตัวเองอะ
อ่าไปคบหากับผู้บาดเจ็บครับ
แล้วก็มีการท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก แล้วก็บังเอิญไปเจอกันที่ตลาดนัด
พอเจอปุ๊บก็เลยโมโหก็เลยเข้าไปทำร้ายเลยอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจตั้งข้อหาวัยรุ่นสองคนนี้นะคะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็จะมีการสอบสวนเพื่อตามวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุอีกหลายคนมาดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุเกือบยี่สิบคนนะคะนี่จับได้แค่สองนะคะ
แต่ทางฝั่งของกลุ่มของคุณก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ อืม
แสดงว่ามาโรงพยาบาลนี่คือกะตามมาหาเขาใช่ตั้งใจมาหาเรื่องต่ออย่างนี้
ตั้งใจมาเลยอะอืมอ่า